เรื่องตำแหน่งของประธานสภาผู้แทนรัศดรนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งก็กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกรอบหนึ่งนะคะ
เพราะว่ามีข่าวว่าพักเพื่อไทยยอมถอยให้ตำแหน่งประธานสภากับพักก้าวไกลแล้วนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ปรากฏว่าวันนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ค่ะบอกว่าออกมาย้ำนะคะตนเองการที่ตนเองออกมาย้ำหลักการ
พรรคการเมืองอันดับหนึ่งจะต้องได้ตำแหน่งประธานสภา และพรรคที่ได้อันดับสองควรได้รองประธานสภา
จนมีการไปตีความกันว่าพักเพื่อไทยยอมถอย
ตนเองยืนยันว่าตำแหน่งประธานสภานั้นยังไม่ได้มีข้อสรุปใดๆนะคะเพิ่งจะพูดคุยกันไปครั้งสองครั้ง
ตนเองไม่ได้ระบุว่าจะมอบตำแหน่งประธานสภาให้กับพรรคการเมืองใดหรือสสคนใด
ส่วนที่พรรคก้าวไกลจะเปิดรายชื่อผู้ที่จะดำรงตำแหน่งประธานสภาในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนั้น
ภูมิธรรมมองว่าเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลคิด แต่ว่านั่นยังไม่ใช่ข้อตกลงร่วมของทั้งสองพรรคการเมืองค่ะ
อีกด้านหนึ่งที่พรรคก้าวไกลคุณผู้ชมคะวันนี้ก็มีการประชุมประจำสัปดาห์ระหว่าง
นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ

ส่วนนายพิธาหัวหน้าพักเก้าไกลนั้น
ไม่ได้มาร่วมประชุมที่พักแต่ว่าเป็นการประชุมผ่านระบบออนไลน์ค่ะ
ซึ่งประชุมเสร็จนายชัยธวัฒน์ก็ให้สัมภาษณ์
ถึงความชัดเจนเรื่องประธานสภาค่ะบอกว่าสัปดาห์นี้น่าจะได้ข้อยุติ
แล้วก็ขอขอบคุณผู้บริหารภักดิ์เพื่อไทย
ที่มีท่าทีออกมาทำให้บรรยากาศร่วมกันดีขึ้นนะคะ
ส่วนรายชื่อประธานสภาของพักก้าวไกล
ตามกระแสข่าวที่เปิดเผยออกมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
มีนายธีรัชชัยพันธุมาศว่าที่สสกทมเขตสิบแปด
นัทธวุฒิบัวประทุมว่าที่สสแบบบัญชีรายชื่อ
และนายปฏิพัฒน์ปฏิพัฒน์สันติพาดาว่าที่สสพิษณุโลกเขตหนึ่ง
ก็จะต้องรอกระบวนการภายในพักนะคะ
แล้วก็ขอพูดคุยกับพักเพื่อไทยก่อน
วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ก็จะมีการประชุมร่วมของหัวหน้าพรรคทั้ง แปด พรรค
คิดว่าน่าจะเป็นการประชุมหลังจากที่กกตรับรองสสเรียบร้อยแล้วค่ะ

ซึ่งประธานสภาก็น่าจะได้ข้อยุติภายในสัปดาห์นี้นะครับ
ก็ต้องต้องขอขอบคุณทางพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ
ที่ทางผู้บริหารก็ได้ มีท่าทีออกมาแล้ว
ซึ่งเป็นทำให้บรรยากาศการทำงานร่วมกันดีขึ้น
เงื่อนไขของพรรคเพื่อไทยนี่นอกจากสองรองที่จะต้องเป็นของเพื่อไทยแล้ว
มันมีเงื่อนไขอื่นมากกว่านั้นไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องรอนะครับ
ทางทางผมไปพูดคุยกับทางพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการอีกครั้ง